มีข่าวดีมาฝากสำหรับคุณผู้ชมที่อยากไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น
ในการบินตรงจากเมืองไทยไปยังญี่ปุ่นในราคาประหยัด
เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศครับ
ที่ตั้งใจจะเปิดประสบการณ์การบินตามแบบฉบับญี่ปุ่นให้กับผู้โดยสารโดยเฉพาะชาวไทยครับ
ก็คือดึงจุดเด่นการให้บริการ
ไปจนถึงการเสิร์ฟอาหารบนเครื่องบินที่คัดสรรมาจากเมืองต่างในญี่ปุ่นไปเสิร์ฟกันเลยครับ
เช่นน้ำแครอทใต้หิมะจากจังหวัดนาริตะมันเทศอบจากจังหวัดชิบะ
ก็เขาเลือกไทยเป็นจุดหมายแรกครับเพราะว่าเขาบอกว่าคนไทยนิยมไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นจำนวนมาก
แล้วก็พร้อมให้บริการเที่ยวบินปฐมเริกระหว่างนาริตากรุงโตเกียวและกรุงเทพครับในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้
ก็คือต้นปีหน้าค่าโดยสารอยู่ที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทครับเขาให้บริการ หก เที่ยวบินต่อสัปดาห์
ทางด้านของเอกอัครราชทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งญี่ปุ่นประจำราชอาณาจักรไทย
ครับพนักท่านชิดะคาซุยะนะครับก็บอกว่าญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีกันต่อเนื่องยาวนานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีแล้ว
โดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยว ช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้มีผู้โดยสารจากไทยเดินทางไปญี่ปุ่นมากกว่า ห้าแสน คนครับ
และคาดว่าการเปิดสายการบินใหม่แบบนี้